พาไปดูเรื่องนี้หน่อยค่ะพาลงใต้

พอมีน้ำเชี่ยวเราบอกกันตลอดตลอดเลยนะ

ก็พี่ไปสวนปามพี่ทุกวันทำไมน้ำแข็ง
คิดว่าขับได้แล้วพี่เบิร์ตดูสภาพ
จะเอาแบบนี้ไหมแค่น้ำท่วมอะน้ำท่วม

มันไม่ใช่ท่วมธรรมดาลึกสามเมตร

คนที่อยู่บนรถท้องห้าเดือน

ไหนล่ะนี่ไงไหนล่ะรถอยู่ตรงไหน

ชาวบ้านมายืนกอดอกรอดูอยู่
ฮะ เฮ้ย อ๋อนี่ไง พี่เบิร์ต เห็นหรือเปล่า
อันนั้นน่ะไม่ใช่แบบเหมือนกับเป็นแพร่

อันนี้จมทั้งคันเลยเหรอ โอ้โห ก็นี่ไง จ เห็นอยู่นิดเดียว
จริงตรงนั้นน่ะมันเป็นคลองนะ

กู้ภัยพัทธลุงเนี่ยแล้วก็เครือข่ายรถยกพัทธลุงต้องช่วยกันค่ะ

ตอนที่พยายามนี่เอาเชือกไปผูกเรียบร้อยแล้วนะ
เดี๋ยวตอนที่เขาจะลากกระบะ
อันนี้เนี่ยคือนางชารีรัฐจันช่วย ผ่านไปตรงจุดเนี้ย

ที่มองเห็นเออน้ำมันเอ่อมันท่วม
น้ำมันก็ไหลเชี่ยวไม่เป็นไรนะ

น้ำมันซัดซัดตกลงไป

หนีออกมาได้ปลอดภัยนะ โอ้ยโล่งอก

คนนี้คนนี้ คุณชาลีรัตน์
บอกว่าตอนนี้ตัวฉัน
ดิฉันเนี่ยท้องห้าเดือน
โอ๊ยท้องห้าเดือน

พลัดตกลงไปอะตอนนั้นนะคะ
ตัวของคุณชาลีรัฐเนี่ยนะกำลังพาคนงาน

ส่งที่สวนแล้วไม่รู้จริง

แยกออกไหมอันไหนถนนอันไหนโค้ง

น้ำมันมาแบบนี้ไงไม่รู้ด้วยว่าน้ำมัน
สูงแค่ไหนแต่เห็นว่าน้ำมันเชี่ยวแหละ

พัดตกไปเลยค่ะพยายามหนี

ก็ออกมาด้วยชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้น
มาหาปลาพอดีค่ะก็ช่วยพา

แล้วก็เอาเชือกไปผูกที่รถกับต้นไม้ก่อนนะคะ

ฝั่งรถยกให้มาช่วยยกรถ